สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬาในเรื่องรอบขอบสนามนะครับ
เที่ยงวันนี้ไปเริ่มที่ควันหลงของทีมชาติไทยนะครับ
หลังจากชนะบาเลนได้หนึ่งต่อศูนย์ในศึกเอเชียนครับ
เพิ่มโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ซึ่งโคชโตศิริษักยอดญาติไทยก็ออกมาชื่นชมลูกทีมนะครับว่า
เล่นกันอย่างมีวินัยครับจนสามารถเก็บสามคะแนนครับ
ศิริษักยอดญาติไทยกุญสือรักษาการทีมชาติไทยกล่าว
ว่าครึ่งแรกค่อนข้างอึดอัดนะครับเพราะเพิ่งปรับแท็กติกใหม่
แต่ด้วยความที่นักเตะอยู่ด้วยกันมานานจึงค่อยเล่นดีขึ้น
โค้ชโตยบอกอีกว่าตั้งแต่วันที่รับงานก็คุยกับโชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยและลูกทีม
ถึงความผิดพลาดในนัดแรกกับอินเดียที่ขาดสมาธิ
การรักษาตำแหน่งและวินัยในสนาม ซึ่งนัดนี้ก็เล่นเกมรับได้ดีตามที่ซ้อม
ด้วยความทุ่มเทและมีวินัยจึงคว้าชัยได้สำเร็จ
ยังการันตีไม่ได้ว่าใครจะลงสนามหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมนี้
ต้องดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง
อย่างไรก็ตามพันศาเหมวิบูรณ์กองหลังจากบุรีรัมยูเนเต็ด
หลังได้รับใบเหลืองในเกมชนะบาเลน

ขณะที่สุพรรณทองสงฆ์นะครับที่เจ็บบริเวณซี่โครงระหว่างเกม
อาการไม่หนักมากน่าจะช่วยทีมได้

และอันดับสามทีมชาติไทยสี่เป็นบาเลน
ก็ยังมีโอกาสพลิกเข้ารอบกันในนัดสุดท้ายทั้งหมดนะครับ

หากไทยไม่แพ้ก็แทบจะการันตีการเข้ารอบครับ
เกมนัดที่สองระหว่างจอแดนชุดสีขาว

มูอามูซาอัลตามารีนะครับ
นาทีที่ ยี่สิบหก และทาเล็กคัตตาฟ
นาที สี่สิบสาม ทำให้จอแดนเก็บ

ขณะที่ซีเรียกับปาเลสไตน์มีหนึ่งคะแนน
และออสเตรเลียแชมป์เก่ายังไม่มีคะแนน

จากทั้งหมด หก กลุ่มนะครับ